ไทยรัฐนิวโชว์เรายังตามให้ต่อนะครับกับเรื่องราวแล้วก็ตีแผ่ชีวิตของผู้ชายคนนี้
ผู้ชายที่มีชาวบ้านหลงเชื่อว่าเป็นพระนะครับ
แล้วก็เรียกขานว่าพระพุทธเทพสุริยะจักรวาลหรือว่าองค์ปู่เทพ
แต่ว่านายพุทธะเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่เคยหลอกใคร
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ใช่พระนะคะ ชื่อตามบัตรประชาชนเขาก็คือนายพุทธ นามสกุลสุริยะจักรวาลเทพสุริยะจักรวาล ถูกต้อง
อยู่ที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีลำนะวันนี้ก็มีเรื่องราวเพิ่มเติมอีก
แต่ท่านผู้ชมครับ เราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรา
เหมือนกับเคยที่ที่ลูกสาวเคยมาร้องกับเราว่าคุณแม่เนี่ยมาหลงเชื่อว่านายคนนี้เป็นพระ
แล้วก็เสียเงินเสียทองไปมากมาย แม่เนี่ยกลับไปอยู่กับลูกสาวแล้วแต่ ใช่ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเธอเคยถูกนายพุทธะเธออ้างนะ เขาอาจจะไม่ได้ทำก็ได้
เคยถูกนายพุทธะเนี่ยขืนใจจนตั้งท้อง ค่ะนายพุทธปฏิเสธค่ะ
เมื่อวานผู้สื่อข่าวเราไปเจอนะฮะที่สำนักปฏิบัติธรรมของเขาตอนที่ประหลัดอำเภอลงพื้นที่ด้วยเนี่ยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวถามเรื่องนี้นายพุทธะนี่แบบไม่พูดเลยนะฮะ บอกถ้าคิดว่าเขาทำเนี่ยเขาไม่ได้ทำอยู่แล้วไปแจ้งตำรวจได้เลยไปดูนะฮะ ใช่ค่ะ ผมขอถามหน่อย ผมขอถามหน่อยมันมี ข้อมูลว่ามีข่าวมีข้อข้อมูลว่าก่อนหน้านี้เราเคยไป เอ่อกระทำชำ ไม่ถามแล้ว ไม่ถามแล้ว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

นี่ฮะองค์ปู่เทพหรือว่านายพุทธะคนนี้
พยายามเดินหนีวงล้อมของผู้สื่อข่าว
ใช่ค่ะแล้วก็ปฏิเสธทุกอย่างนะคะ
บอกเลยว่ามาถามข้อหาอะไรเนี่ย

ไปแจ้งความเลยไม่เคยทำทั้งนั้นนะครับ

หนึ่งในลูกศิษย์ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะผู้ใหญ่ก็มากันนักข่าวออกไปนะคะ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำนะครับทุกผู้ชมครับ
คือที่คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
คุณแม่คือคุณครูต้อยเนี่ยอยู่ที่ชายภูมิเนี่ยไปหลงเชื่อนายคนนี้ว่าเป็นพระ

สุดท้ายเนี่ยมีผู้หญิงอีกคนนึง มาบอกกับติ ว่าเธอเนี่ย
เคยถูกผู้ชายคนนี้กระทำชำเหล่าเธออ้างนะเธออ้างว่าอย่างนี้นะ
แล้วตั้งท้องด้วยนะครับ เราก็เลยถามเพื่อจะถามว่าเออมันจริงหรือไม่อย่างไร
นายพุทธะเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ เขาก็ปฏิเสธค่ะ
ถ้าเกิดคิดว่าเขาทำก็ให้ไปแจ้งความกับตำรวจเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราพยายามไปสอบถามเรื่องนี้อีกครั้งนะฮะ
แต่ที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีลำ
วันนี้นายพุทธะไม่อยู่ที่สำนักแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวบรรยากาศล่าสุดวันนี้เราจะให้ดูอีกทีนึง ค่ะ
แต่ไปฟังผู้หญิงที่เขาร้องทุกข์มากับเราก่อนนะครับ
คือถ้านายพุทธะมีข้อมูลยืนยันแล้วอยากชี้แจงเพิ่มเติมบอกเราได้นะฮะ
จะได้ฟังความทั้งสองด้านแต่ผู้หญิงคนนี้ครับ
นี่มากับเด็กน้อยคนนี้เนี่ยต้องขออนุญาตเบลอหน้าไว้นะครับ
เธออยู่ที่ตำบลเวียงเหนืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเคยถูกนายพุทธะ ขืนใจจนตั้งท้อง
ตอนที่นายพุทธะมาอยู่ที่วังพญานาคบ่อโบราณที่จังหวัดศรีสะเกษ นะฮะ อืม
อันนี้เธออ้างนะครับ เราได้คุยผ่านผู้ใหญ่บ้านด้วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
หญิงคนนี้มากับลูกที่เป็นลูกสาวอายุสี่ขวบนะฮะ
ซึ่งจากการสังเกตของผู้สื่อข่าวของเราอะนะ
อันนี้อาจจะไม่มันแล้วแต่มุมมองของคนด้วยนะ
แต่เท่าที่ดูเนี่ยลักษณะรูปร่างหน้าตาผิวพันธุ์ของเด็กคนนี้
ก็ดูละไม้คล้ายกับนายพุทธะอยู่เหมือนกัน ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าดูจากภาพของเขาที่เราไปเจอที่บ้านที่กระบี่
เป็นภาพที่ยังไม่ได้หวาดคลุมหมวกไหมพรมที่ศีรษะอะไรแบบนี้
ใส่สูตรผูกเน็กไทท์ภาพที่บ้านแบบคุณพ่อคุณ แม่เลยอะ ใช่
แต่นี่จากการสังเกตของของเรานะอาจจะไม่ใช่ก็ได้ไม่เหมือนก็ได้

นี้นะคะนี่คือนายพุทธะนะคะครับ
ผู้หญิงคนนี้ที่กอดหนูน้อยคนนี้อยู่เนี่ยบอกว่านี่คือลูกของนายพุทธะ

ถ้าพุทธฟังอยู่อยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกเราได้นะครับ
จะได้ชี้แจงแถลงไขกันเพิ่มเติม

ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอรู้จักกับ นายพุทธะ
หรือว่าตอนนั้นเนี่ยเธอรู้จักในนามหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาลเนี่ย

รู้จักเมื่อปลายปีห้าเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ
รู้จักจากการที่ญาติเนี่ยชวนไปทำบุญที่วังพญานาค
พอไปทำบุญที่วังพญานาคได้เจอนายพุทธะ
นายพุทธะบอกให้เธอถือศีลด้วยการนุ่งขาวห่มขาว
แล้วให้กินนอนปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นอยู่ที่วังพญานาค
ซึ่งเธอบอกไม่รู้ทำไมตอนนั้นเธอเชื่อเชื่อแบบไม่รู้ตัว
ลักษณะจะเหมือนถูกสะกดจิตหรือว่าจะโดนมนต์ดำก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าเธอตัดสินใจถือศิลป์อยู่ที่นั่น
แล้วก็ถูกชักชวนจากนายพุทธะ ให้ตามไปโปรดสัตว์ตามสถานที่ต่าง ค่ะ
จนกระทั่งคืนนึงเธออ้างนะฮะเธอบอกว่า
ระหว่างที่กลับมาแล้วมาถือศิลป์ที่วังพญานาคเนี่ย
เธอได้ลุกเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนก็ไปคนเดียว
อยู่มีใครก็ไม่รู้เงาตะคุ่มตะคุ่มนะ เห็นอยู่เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
แล้วเธอก็ ถูกฉุดแขนเข้าไปที่กุฏิ ซึ่งคนที่ฉุดเข้าไป สุดท้ายก็คือนายพุทธะ
ฉุดเข้าไปที่กุฏิหลังสุดท้ายที่นายพุทธะอยู่ด้วยนะครับ
แล้วนายพุทธะบังคับให้เธอก้มกราบแล้วสวดมนต์อ้างว่านี่คือการขอขมา
แล้วก็ลงมือ ขืนใจเธอ เธอบอกว่าเธอพยายามขัดขืนต่อสู้อย่างเต็มที่
แต่สู้ไม่ไหวสู้ไม่ได้นะครับสุดท้ายก็ถูกขืนใจ
เธอบอกกับเรานะครับเธอบอกว่าตอนนั้นตกใจมากแต่ไม่กล้าบอกใคร
หลังจากเกิดเหตุการณ์ในคืนนั้นนายพุทธะก็บังคับให้เธอเนี่ยไปไหนต่อไหนด้วยตลอดเวลา
พยายามจะหนีกลับบ้านอยู่หลายครั้งก็ไม่สามารถทำได้ สุดท้าย
เธอมีอาการลักษณะเหมือนกับแพ้ท้องนะฮะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงระหว่างที่เดินทางไปที่จังหวัดเชียงราย
ก็ไปกับนายพุทธะนี่แหละ ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลค่ะนะฮะ
หมอบอกว่าเธอท้องได้สองเดือนแล้ว นายพุทธะตอนนั้นก็รู้แล้วบอกว่าจะรับผิดชอบ
แต่เวลาต่อมาไม่ทำตามที่พูดไว้ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
เธอก็เลยตัดสินใจกลับมาที่บ้าน แล้วไม่กลับไปเหยียบที่วังพญานาคที่นายพุทธะอยู่อีกเลย
ก่อนที่นายพุทธะจะถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ แล้วก็ไปอยู่ที่นู่นแล้วฮะ
ล่าสุดเนี่ยคือสำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงที่อำเภอพระคำบุรีลำ
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เธออยู่ที่กันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ผู้หญิงคนนี้บอกกับเราว่า จนกระทั่งต่อมาเนี่ยลูกสาวอายุประมาณหนึ่งปีนะครับ
เธอเนี่ยทราบข่าวว่านายพุทธะเดินทางกลับมาที่วังพญานาคบ่อโบราณ
พาลูกสาวไปหานะครับ แต่นายพุทธะไม่สนใจอะไรเลยบอกไม่ว่างบ้างต้องไปโปรดสัตว์บ้าง
เธอก็เลยตัดสินใจเด็ดขาด เลือกที่จะไม่ติดต่ออะไรอีกเลย แล้วไม่อยากให้นายพุทธะมาเห็นหน้าลูกด้วย
เพราะตอนนี้เธอมีชีวิตดีแล้วมีชีวิตใหม่แล้วมีงานทำมีเงินพอจะเลี้ยงลูกได้แล้ว
ตอนนี้ลูกสาวผ่านมาก็อายุสี่ขวบแล้วปัจจุบันเนี่ย
หลังจากที่นายพุทธะไม่สนใจไม่ยอมรับตัวเธอกับลูกสาวนะครับเธอบอกเธอโกรธมากได้แต่ภาวนาขอให้นายพุทธะได้รับผลกรรมที่ก่อไว้โดยเร็ว
มารู้ข่าวว่านายพุทธะถูกร้องเรียนถูกตรวจสอบเพื่อเอาผิด ก็รู้สึกได้เลยว่าโอ้ กรรมมันตามทันแล้ว
พี่อยู่ได้ประมาณสองเดือนนะคะกว่า กว่าจะหนีมาได้
ปีหกนึงน้องได้ขวบนึงพี่ก็พาเขาไปตรงนี้ค่ะ

ใช่คือตอนนั้นเราคิดว่าเราจะไปขอคืนดีเขา

ก็คือเราอยากให้เขารับผิดชอบเหมือนที่เขาได้รับปากเราไว้
แต่ไปแล้วเขาก็อ้างนั่นอ้างนี่อ้างนู่น
ก็คือเหมือนทุกวันนี้ค่ะโปรดสัตว์โปรดสัตว์มีแต่ไปกับไปอะค่ะ
เขาไม่ยอมรับค่ะเขามาพูดกับลูกศิษย์ลูกหาเขาว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ
แต่นี่เป็นข้อมูลจากการบอกเล่ากล่าวอ้างของผู้หญิงคนนี้

ใช่ค่ะซึ่งนายพุทธะเขาก็ปฏิเสธตลอดนะคะ ครับ
คือถ้าอยากจะชี้แจงหรือว่าอธิบายอะไรเพิ่มเติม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
พุทธเทพสุริยะจักรวาลเนี่ย เขาศรัทธามากกว่าพระแถวบ้านเขาอีกนะ นี่ฮะที่เขาบอกกับเรานะครับผู้ชายคนนี้นะครับ ถึงแม้จะรู้ข่าวรู้เรื่องที่ตัวนายพุทธะเองก็ออกมาบอกว่าผมไม่ใช่พระ ชาวบ้านเขาไปช่วยกันเขาไปเชื่อกันเองเนี่ยแต่เขาก็ศรัทธา อืม ค่ะ ถามว่าศรัทธาอะไรเขาบอกว่าก็หลักคำสอนของนายพุทธะไง หลัก
พิสูจน์ด้วยการตรวจดีเอนเอ ผมก็ไม่ชอบถ้าถ้าถ้าถ้าพระมาปฏิบัติตัวอย่างนี้
แต่ว่าความจริงคือต่างคนต่างไม่กล้า
ทางแม่ชีก็ไม่กล้าไปตรวจทางหลวงพ่อก็ไม่กล้าไปตรวจ
ไม่รู้จะโอเคอีกอย่างเราก็เป็นราศดร
ไม่สามารถที่จะบังคับให้ท่านไปตรวจอีดีเอได้

ถ้าเอาถ้าเอาจริงถ้าโอเคบริสุทธิ์ใจถ้าพระบริสุทธิ์ใจ
ไปตรวจที่โรงพยาบาลสิครับ อย่างนั้นสิครับ

ทีนี้ค่ะจากข้อมูลของผู้หญิงท่านนี้
ที่บอกว่าเป็นอดีตลูกศิษย์ของนายพุทธะ
แล้วก็ไปเจอนายพุทธะที่วังพญานาคจนสุดท้ายเนี่ย
เธอตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกออกมาเนี่ยนะคะ
เราก็เลยไปตรวจสอบภายในวังพญานาค

วังพญานาคบ่อโบราณนะคะ
เดี๋ยวไปดูค่ะลักษณะจะคล้ายที่พักสงฆ์แบบนี้ค่ะ
อยู่ริมบึงน้ำขนาดใหญ่นะคะ
พอทีมข่าวของเราเข้าไปดู

แต่ที่น่าสนใจก็คือ รูปปั้นของนายพุทธะ มีรูปปั้นของนายพุทธะค่ะ มีทั้งลักษณะ ยืนหน้า
นี้ค่ะแล้วก็มีคาถาบูชาด้วย นี่นะคะ ข้างข้างมีรูปปั้นหลวงปู่สวง
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคอีสาน
ซึ่งมีความสูงจากพื้นถึงฐานประมาณสิบแปดนิ้ว

รูปปั้นของนายพุทธะที่เขาเชื่อกันว่าเป็นองค์ปู่เทพสุริยะจักรวาลเนี่ยนะคะ ครับ
ที่ฐานรูปปั้นสูงจากพื้นประมาณยี่สิบนิ้ว
นายพุทธะบอกชาวบ้านแบบนี้ นายพุทธะอ้างว่าหลวงปู่สวงเป็นลูกศิษย์ของตัวเอง เหรอ
นี่ค่ะอ้างแบบนี้นะคะ ทีมข่าวก็เลยเข้าไปดู
ในสาราอิ่มบุญวังพญานาค นี่นะคะภายในศาลา
เคยเป็นที่พักของนายพุทธะ แล้วสิ่งที่เจอด้านในนะคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราไปเจอข้อความในสมุดบันทึกนะคะ ครับ
ข้อความนี้ระบุว่า มีกฎเหล็ก
กฎเหล็กเมื่อเข้ามาปฏิบัติธรรมกับนายพุทธะ อืม
กฎเหล็กที่ว่านี้มีสองข้อ ข้อหนึ่งห้ามลังเลสงสัยในตัวของหลวงปู่
นี่ค่ะ สองถ้าลังเลสงสัยในตัวท่าน ครับ
ให้กลับไปที่ข้อหนึ่ง นี่ นี่ก็คือห้ามลังเลสงสัยอะ ครับ
ถ้าลังเลสงสัยก็กลับไปที่ข้อหนึ่ง โอ้โห ให้วนไปอ่านข้อหนึ่ง
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมีสมุดบัญชีบริจาคด้วย
มีการลงรายชื่อของบุคคลต่างมีระบุตัวเลขจำนวนเงินด้วย
ตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักหมื่นบาทค่ะนี่ค่ะครับ
ใครบริจาคบริจาคกี่บาทมีเขียนเอาไว้หมดเลยในสมุดนี้นะคะ
ส่วนตู้เก็บเครื่องนอน มีข้อความค่ะ ระบุว่ามีเหรียญรุ่นแรก
ของพระพุทธองค์ปู่เทพสุริยะจักรวาล ครับ จำนวน ห้าพัน เหรียญ
เสมือนช่วยธรรมนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้อยู่ต่อไปถึงห้าพันปี
เขาเขียนไว้แบบนี้จริง นอกจากนี้นะคะ มียันค่ะ
ยันของนายพุทธะ ติดอยู่ที่เสาของสาลาแบบนี้
นี่คือรูปของนายพุทธะบอกว่าทำเป็นยันเลย
ยันติดไว้เลยยันกันภัยมีคาถาด้วยเห็นไหม
คุณผู้ชมด้านล่างอะ คาถานะมะอะอุนโมพุทธยะเนี่ย
บอกว่าให้ท่องคาถานี้ แล้วระลึกถึงปู่เทพสุริยะจักรวาล
เป็นยันแปะไว้เลย แบบนี้นะคะ ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
ไม่หมดนะยังไม่หมดนะ โอ้โหเหรียญองค์ปู่เทพค่ะ ครับ ครับ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเนี่ย เก็บไว้ เก็บไว้ นี่เหรอ
เป็นเหรียญลักษณะคล้ายใบโพแบบนี้ด้านหน้าเป็นพญานาคเก้าเซียน
มีธรรมจักรอยู่สองฝั่งนะคะ แล้วก็มีข้อความว่า ครับ
พุทธองค์ปู่เทพสุริยะจักรวาลพญานาคาธิบดีศรีสุโธเทวา อืม
ข้อความที่ระบุอยู่ในเหรียญค่ะส่วนด้านหลังเป็นยันกันภัยนะคะ
ระบุว่ารุ่นหนึ่งนมะออุ แหล่งอารยธรรมบ่อโบราณวังพญานาค
อำเภอกันทรลักษณ์ ชาวบ้าน บอกว่านายพุทธะ สร้างเหรียญให้ชาวบ้านเช่าบูชา ครับ
ในราคาเหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่นะคะหลายอย่างจริง อืม
ทีมข่าวของเราไปเจอภายในวังพญานาคบ่อโบราณน่ะนะคะ
เข้าไปดูในสาราแล้วก็เจอสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ย
ความจริงน้ำมะอาอูนี่เป็นคาถาเมตตามหานิยมที่รับรู้โดยทั่วกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่แต่เขาไประบุว่าเป็นยันกันภัยของเขาของเหรียญของเขา
แล้วก็ทำเหรียญของตัวเองเลย คุณผู้ชมแล้วชื่อเดิมของนายพุทธะเนี่ย
ครับเขาไม่ได้ชื่อนี้นะเพราะว่าทีมข่าวของเราไปเจอเอกสารนี้นะคะ
ครับ อ่า เป็นใบเปลี่ยนชื่อนะคะ ตอนนี้เขาชื่อว่านายพุทธเทพสุริยะจักรวาลใช่ไหมคะ
ตามบัตรประชาชนแต่ชื่อเดิมของเขาก็คือ นายสายันแก้วหมั่น นี่ค่ะ
หนึ่งมิถุนาปี ห้าเก้า ห้าเก้า ค่ะหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
คือวันที่เขาเปลี่ยนชื่อนะคะอืมนี่คือเรื่องราวของนายพุทธะคนนี้โอ้โห
หลายอย่างค่ะ นี่เป็นพื้นที่ที่เขาเคยอยู่ ใช่ค่ะ
ผู้หญิงท่านนี้ที่บอกว่าเป็นอดีตลูกศิษย์ไปเจอกับนายพุทธะที่นี่ไง

ก็มีหลักถงหลักฐานยังถูกทิ้งอยู่หลายสิ่งหลายอย่าง

ตอนนี้ย้ายไปอยู่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
แต่ก็หายตัวไปแล้วนะครับ

เราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะครับ
ในพื้นที่ตะบนเวียงเหนืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ผู้ใหญ่สุคลอินโสภานะฮะ

ศรัทธาองค์ปู่เทพนะ

มาในรูปแบบของพระทุดงนะครับ
ท่านที่เลื่อมใสสัทธาองค์ปู่เทพนะฮะที่ว่านายพุทธะเขาบอก
ผมไม่เคยบอกใครนะว่าผมเป็นพระ ไปเชื่อกันเอง ญาติโยมไปเชื่อกันเองเนี่ย
ผู้ใหญ่บอกอ้าวก็ตอนเข้ามาในพื้นที่เนี่ยมาในรูปแบบแบบพระทุดงเลย
ห่มจีวรสีเข้มลักษณะเดียวกับพระสายวัดป่ามาถึงไปนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้
ชาวบ้านเห็นเขาก็นึกว่าพระก็นำอาหารนำน้ำไปถวาย
แล้วก็นิมนต์ให้ไปอยู่ที่วังพญานาคบ่อโบราณ
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ว่างอยู่
หลังจากนั้นนะครับก็มีความเลื่อมสายศรัทธากันเกิดขึ้น
ปู่เทพก็บอกกับชาวบ้านว่าสามารถรักษาโรคได้
รักษาอาการเจ็บป่วยได้รักษามะเร็งได้ โอ้โห
คือถ้าย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนโควิดคงยังไม่มา ค่ะ
แต่ตอนนี้ไปอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำเนี่ย
เสียงล่ำลือว่ารักษาโควิดได้เลย
ส่วนวิธีการรักษานะครับในตอนนั้นนะครับ
ผู้ใหญ่สุคลบอกกับเราว่าองค์ปู่เทพเนี่ยมีวิธีรักษาโรค
ด้วยการต้มยาสมุนไพรให้ดื่ม
แล้วก็ให้ญาติโยม ดื่มน้ำล้างเท้าขององค์ปู่เทพนะฮะ โห
ดื่มน้ำล้างเท้าของนายพุทธะหรือว่าองค์ปู่เทพ
ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันหากใครป่วยนะเอาน้ำเนี่ยใส่กระมังมาเลย
แล้วโรยกลีบกุหลาบมาด้วย แล้วก็เอามาให้องค์ปู่เทพเนี่ยแช่เท้า
แล้วเอากลับไปดื่มเพื่อรักษาอาการเจ็บปวด
หรือว่าอาการเจ็บป่วยตามร่างกาย
ขาปวดหัวอะไรประมาณนั้นเพราะว่าตอนนั้นที่แกมาอยู่คนก็มาสร้างกระต๊อบเยอะนะ มารักษา ก็มียาต้มยาอะไรอยู่นะเยอะตาแกก็ไป เขาขึ้นเขาไปแกก็ได้ ไอ้ ยาสมุนไพรมาต้มดื่มต้มอะไรกันก็ก็นั่งสวดแล้วก็มีคนมาขอล้างเท้าล้างอ่าแล้วก็เอาน้ำมาดื่ม
ที่เคยรักษานี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ

ดื่มน้ำล้างเท้าเลยนะนี่นะ มันสกปรกอะค่ะ
ถูกต้องเชื้อโรคทั้งนั้นนะเอาพูดจริงนะใช่ไหม ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ มีชาวบ้านในพื้นที่หมู่สามนะครับ
ที่ตำบลเวียงเหนือเนี่ยนะฮะที่เราได้คุยด้วยนะครับ
ที่กันทราจังหวัดศรีสะเกดนะฮะนี่ฮะคุณป้าท่านนี้นะครับ
นางไทยคมใสนะครับเราเจอที่วังพญานาคติไปเจอพอดี
ไทยเนี่ยบอกว่าป้าเคยศรัทธาองค์ปู่เทพเหมือนกันนะ
ตอนที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นพระทุดงมาใหม่ใหม่เนี่ยตอนนั้น
องค์ปู่เทพเนี่ยให้ชาวบ้านแล้วก็ลูกศิษย์ เรียกว่าปู่สุริยะเทพจักรวาล
แต่ต่อมาก็บอกว่าเปลี่ยนใหม่ ให้บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพุทธองค์
ให้ชาวบ้านเนี่ยเรียกเขาว่าพุทธองค์
ตอนนั้นป้าบอก รู้สึกเลื่อมสายศรัทธาจริงนะ มันบอกไม่ถูกเนี่ย
บอกมันเหมือนถูกคาถาถูกมนต์สะกดหรือถูกอะไรก็ไม่รู้
ทำบุญกับ พุทธองค์ หรือว่าองค์ปู่เทพเนี่ยอยู่พักใหญ่
กระทั่งเย็นวันหนึ่งมีลูกศิษย์ทอดปลาตัวใหญ่มาให้
ซึ่งพุทธองค์เนี่ยก็ได้กินข้าวกับปลาทอดแบบหน้าตาเฉย ค่ะ
ก็เลยทักท้วงไปว่าเอ้าพุทธองค์ตอนเย็นนะ
ทำไมท่านมาฉันข้าวเวลานี้มันเวลาเย็นน่ะ
พุทธองค์ตอนนั้นตอบป้าว่ายังไงรู้ไหมบอกก็กูจะกินใครจะทำไม
ตั้งแต่วันนั้นป้าบอกป้าไม่ไปแล้ว ป้าไม่ทำบุญแล้ว
เชื่อว่านายพุทธทำแบบนี้เนี่ยก็คงไม่ใช่อะไรหรอก
ก็อยากดังอยากมีชื่อเสียงอะไรประมาณอย่างนี้ เขาเป็นพระ เขาเป็นพระสุริยจักรวาลเขาว่างี้ เขาให้เรียกแบบนั้น คนเฒ่าคนแก่แต่ก่อนมาเต็มเลยเต็มศาลานี้เลย เออเพราะว่าศรัทธาเขาเนาะ ทีนี้ ให้เรียกแบบนั้น อ่า เออ เออเออ
มาต่อมาก็คงจะไม่ใช่มั้งก็ห่างไปห่างไปให้เรียกพุทธองค์ ไม่รู้เขาว่าต้องเรียกปู่พุทธองค์นะ ทำไมอะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้พุทธองค์ให้ปู่เป็นพุทธองค์แล้ว

ก็ถามอยู่แล้วถามว่าท่านคือใครแล้วมึงถามทำไม
แล้วมึงทำทำไมเขาบอกว่างี้
เขาก็บอกว่าเขานั่นอะไรล่ะ
ท่านให้เขาสั่งให้เขาทำนี่ทำนั่นเขาว่า
ท่านสั่งให้เขาทำนี่ทำนั่นและให้เขาเดินบนน้ำได้
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามาชุดขาวเยอะแยะไปนั่งอยู่
บ่อนี้บ่อนั้นว่าเก้าบ่อน่ะ
นี่ค่ะ คือถ้า ดูตามข้อมูลที่เราได้มา
เหมือนที่คุณวิมลวันไปที่บ้านเขาที่กระบี่เนี่ย

ใช่เขาจะเรียกตัวเองว่าท่านเหมือนเหมือนเป็นชื่อเล่น

เพราะฉะนั้นเวลาที่ชาวบ้านเขาก็เรียกว่าท่านท่านท่าน
ใครก็รู้สึกว่าโอ้โหคนนี้คือท่าน
แต่ความจริงมันคือสรรพนามที่เขาเรียกแทนแทนตัวนายพุทธว่าท่านมาตลอดเนี่ย
ใครก็เลยเรียกท่านท่านท่านท่านหมดเนี่ยฮะ
ท่านผู้ชมครับนายพุทธะนี่ชอบอวดอุตริด้วยนะครับ

โดยเฉพาะเรื่องการเดินบนน้ำได้ เดินบนดวงจันทร์ก็ได้
แต่ที่ผ่านมาไม่มีใครเห็นนะฮะลักษณะการบอกต่อกันมา
เวลามีการขอให้แสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดูเนี่ย
นายพุทธะก็จะบอกอย่างเดียวบอกชาวบ้านบอกมันยังไม่ถึงเวลา
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยทำกิจของสงฆ์อะไรเลยนะครับ
ชาวบ้านบอกนะครับแล้วมักจะเลือกพูดคุยกับลูกศิษย์
ที่ดูดีมีฐานะกับชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยคุย
อย่างคุณป้าที่ไปทักเรื่องโอ้ท่านทำไมมาฉันปลาทอดกับข้าวเลยตอนเย็นเนี่ย
โดนตวาดใส่ด่าใส่เลยค่ะชาวบ้านบอกกับเราว่า
นายพุทธะเนี่ยชอบคุยกับคนที่ดูมีฐานะ
เพื่อจะโน้มน้าวให้สร้างรูปปั้นต่างๆอย่างเช่นรูปปั้นหน้าเหมือนนายพุทธะ
ที่สร้างอยู่คู่กับรูปปั้นของหลวงปู่สวง
ในจุดที่เขาอยู่เนี่ยมันจะได้ดูแบบเหมือนมีบารมี รูปปั้นเยอะแยะไปหมด นะ
รูปปั้นเนี้ย ภรรยาของชาวต่างชาติคนหนึ่งสร้างให้นายพุทธะนะฮะ
ลักษณะแบบสร้างถวายราคาสองแสนนะครับ โอ้โห
ที่สร้างถวายเนี่ยนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
สร้างถวายก็เพราะว่านายพุทธะไปบอกว่าสามารถรักษาอาการป่วยของสามีให้ได้
ภรรยาชาวต่างชาติคนนี้ก็เลยเชื่อทำตามทุกอย่างเสียเงินเท่าไหร่ก็ยอม
สุดท้ายชายชาวต่างชาติคนนี้ก็ไม่หายป่วยนะฮะ
แล้วก็เดินทางกลับประเทศเขาไปแล้ว
รูปปั้นยังเหลืออยู่ครับสองแสนกว่าบาท
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนเวียงเหนือที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกดนะครับ
นายสุริปัญญาคันธนานี่ครับบอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ผู้ช่วยสุริปัญญาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำชุมชนที่ขับไล่นายพุทธะออกจากวังพญานาค
ไล่ไปเมื่อสี่ห้าปีก่อน
ตรงกับข้อมูลที่ว่านายพุทธะเขาไปอยู่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงที่อำเภอประคำบุรีรัมย์ได้ สี่ห้า ปีเลย ค่ะ
เพราะถูกไล่ไปจากกันทรลักษณ์ศรีสเกต
สาเหตุที่ต้องขับไล่ให้พ้นวังพญานาคให้พ้นพื้นที่
เพราะผู้นำชุมชนเนี่ยคุยกันแล้วเห็นว่ามีพฤติกรรมเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนแล้วก็ฟอกเงินด้วย
เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยถึงขั้นนายพุทธะเตรียมจะสร้างพระนอนนะฮะ
พระนอนขนาดยาวสี่สิบเก้าเมตร
ตอนนั้นก็ถามว่าจะเอาเงินจากไหนมาสร้าง
นายพุทธะบอกว่าเดี๋ยวเอาเงินจากตู้บริจาคนี่แหละ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะเงินในตู้บริจาคเนี่ยมันมีอยู่หลักร้อย
นายสิริปัญญาบอกว่าก็เลยเอาเรื่องไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านปรึกษากำนัน
แล้วเสนอให้อำเภอพิจารณาซึ่งนายอำเภอในสมัยนั้น
พอทราบเรื่องมาตรวจสอบมีคำสั่งห้ามสร้างเด็ดขาด ค่ะ
พอนายพุทธะ รู้ว่านายอำเภอไม่ให้สร้าง โมโหฮะ
สร้างไม่ได้นี่โมโหใหญ่นะครับแล้วตอบกลับมาเลยนะตอนนั้นเนี่ยนาย
ปัญญาตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามเนี่ยตอนนั้นก็ไล่นายพุทธาไปเนี่ยบอกนายอำเภอเนี่ยพอบอกนายอำเภอบอกไม่ให้สร้าง เขาบอกว่าจะสร้างใครจะทำไม แล้วก็อ้างบอกว่าเจ้าที่บอกให้สร้าง แล้วก็เดินออกนอกศาลาหนีไปอย่างรวดเร็วต่อมาพบว่า อืม
พุทธะ ไปแอบเตรียมขุดดินเพื่อก่อสร้างฐานพระนอนนะครับ

นายพุทธะบอกจะสร้างเหมือนเดิมยืนยันจะสร้าง
ก็เลยเอาเรื่องเนี่ยไปประชุมร่วมกับฝ่ายปกครองในท้องที่นะครับ
แล้วมีมติกันก็คือให้ขับไล่นายพุทธะออกนอกพื้นที่ไปเลย
ออกจากวังพญานาคตรงนี้ไปเลย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบอกกับเราว่าการขับไล่นายพุทธะออกนอกพื้นที่เกิดช่วงสักปี
นะครับต้องไล่อยู่สามครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
กว่านายพุทธะจะยอมออกไปนะครับ แต่ยังพูดทิ้งท้ายว่า เดี๋ยวจะวนเวียนกลับมาใหม่ ค่ะ
แล้วยังมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายอย่างนะอวดอุตริบอกเดินบนน้ำได้นะครับ
มีพฤติกรรมส่อไปในเชิงชู้สาวกับลูกศิษย์ผู้หญิงที่มาปฏิบัติธรรม
หลอกลวงประชาชนให้เอาเงินมาทำบุญสร้างรูปปั้น
แล้วเคยประกาศตัว ว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์เดียวของโลก
ซึ่งในพื้นที่เขาบอกเขาประชุมกันแล้วเนี่ยบอกไม่ได้แล้ว
พฤติกรรมอย่างนี้ไม่เหมาะสมอยู่ไม่ได้ต้องให้ออกไป
ส่วนตัวเนี่ยนะครับทางนายสุริปัญญาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบอกว่านายพุทธะ
ไม่ใช่พระอยู่แล้วไม่ใช่นักบวชด้วยไม่ใช่ผู้ทรงศิลป์ด้วย
แต่เป็นนักต้มตุ๋นเพราะฉะนั้นถ้านายพุทธฟังอยู่อยากขอร้องให้หยุดพฤติกรรมนะ
คือไอ้หลักคำสอนต่างที่บอกว่าสอนให้คนเป็นคนดีอะไรต่างนานาเนี่ย
จะมาทำมาใช้พฤติกรรมแบบนี้เคลือบแฝงไว้ไม่ได้
แกก็โกรธเลยแกแกปูจะทำอย่างเดียว
นี่แหละแกก็บอกว่าปู่จะทำอย่างเดียวเจ้าที่ให้ทำ
ผมว่าไอ้เจ้าที่อยู่ไหนก็ผมเป็นผู้ช่วยบ้านเนอะ
สอนคนอื่นได้ เออไม่รู้จะทำขนาดพระมาสวดมนต์น่ะแกไม่รู้จะไม่ไม่เคยสวดหรอก แต่ตัวเองก็ไม่รู้จะทำหรือเปล่า
หลอกลวงประชาชนต้มตุ๋นชาวบ้านนี่แหละ

ถ้าทำคิดจะทำดีก็ ทำให้มันดี

อย่าไปหลอกลวงต้มตุ๋นชาวบ้าน
ที่เขาไม่มีอันจะกินอยู่แล้ว
คือในมุมหนึ่งเวลาไปสอนไปบอกชาวบ้าน

แต่อีกมุมหนึ่งด้านหลังเนี่ยก็แอบไปทำอะไรที่มันเคลือบแฝงเยอะแยะ

แต่ล่าสุดเนี่ยแม้ว่าเขาจะถูกมติขับไล่

ยังมีนะฮะ ยังมีชาวบ้านที่เจอเนี่ยไปกราบไปไหว้ไปทำบุญนะครับ ยังมีจริง
อันนี้คลิปต่างเนี่ยดูเวลาไปไหนมาไหนเห็นไหมฮะ
บางคนก็รู้บางคนก็เจอใหม่ใช่ไหมเห็นคนอุ้ยไหว้เยอะจังเราก็ไปไหว้มั่งก็มีเนี่ย
นี่นะคะคือในพุทธะเนี่ยถูกไล่ออกจากพื้นที่ที่ศรีสเกต
ไปอยู่บุรีรำแต่บ้านเดิมเขาเนี่ยค่ะเขาเป็นคนกระบี่นะคะ
แล้วเขาก็อ้างว่าเขาไปบวชอยู่นู่นอยู่เนปาน โอ้โหแต่ละอย่าง บอกอยู่เนปาน
ทีมข่าวของเราก็เลยไปบ้านที่กระบี่ค่ะ คุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะ ครับ
ไปที่บ้านของนายพุทธะนะคะเมื่อวานนี้ก็ไปมารอบนึง
วันนี้ไปอีกรอบหนึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลลำทับอำเภอลำทับค่ะ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวที่บ้านก็มีพ่อกับแม่อยู่กันสองคนนะคะ
นางนิตยาแก้วมั่นลูกสาว และเป็นพี่สาวของนายพุทธะ
แยกออกไปมีครอบครัวก็จะคอยดูแลพ่อแม่ที่อยู่กันสองคนที่บ้านหลังนี้
นางนิตยาค่ะที่เป็นพี่สาวของนายพุทธะนะคะก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนหน้านี้ เธอกับนายพุทธะไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่
แม้ว่าเป็นพี่น้องกันก็ตามครับเพราะว่านายพุทธะเกเรมาก
ไม่ค่อยอยู่บ้านไม่ดูแลพ่อแม่ด้วยซ้ำ
ช่วงที่นายพุทธะกลับบ้านแล้วใส่ชุดเป็นแบบผ้าสีดำอะนะ
เธอบอกว่าอ้าวเพี้ยนไปแล้วปะเนี่ยเธอยังมองว่าพี่เธอเพี้ยนเลยนะคะ
น้องเธอเพี้ยนเลยนะคะเธอเป็นพี่นายพุทธะเป็นน้อง
ยังมองว่าเอ๊ะน้องชายเธอเพี้ยนป่ะเนี่ย
เมื่อสองปีก่อนนายพุทธะก็มาอยู่ในพื้นที่
คนในหมู่บ้านเรียกหลวงบัง บางคนก็เรียกหลวงยัน อืม
แล้วกลายเป็นว่าไปสอนคนนั้นคนนี้นะคะ
สอนว่าเนี่ยนะตอนนี้เป็นคนใหม่แล้ว
ไม่มีพี่มีน้องไม่มีพ่อมีแม่แล้ว
ตอนนี้เขาแค่ถือศีลปฏิบัติธรรม

แล้วก็บอกว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะเพราะว่าเขาต้องมาแก้กรรม
กรรมอะไรที่ทำกับพ่อแม่พี่น้องก็จะต้องมาล้างบาป
ฝากให้พี่ดูแลพ่อแม่ด้วยนะ นี่นะคะ
ก็อยากให้มองที่จิตนะ มองที่ธรรมที่มาสอนนะ

ตอนแรกจากที่ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่

ฟังน้องชายพูดแบบนี้น้ำตาไหล

มาสอนหลักธรรมมาบอกแบบให้ดูแลพ่อแม่

โอ้โห นางนิตยาบอกว่า
เชื่อว่าน้องชายมาโปรดพี่สาว

ไม่ค่อยลงลอยกันต่อต้านกันมาตลอด

อืม

ให้รู้ถึงสัจธรรมของมนุษย์

ถ้าท่านเคยทำกรรมอะไรที่ว่า

ท่านก็จะล้างบาปนั้น

ให้ดูแลพ่อแม่ฝากพี่ฝากดูแลทุกอย่าง
พูดถึงว่าอย่ามองที่ตัวท่านเป็นแบบนี้

วันนั้นพี่เข้าใจแล้วว่าท่านมาโปรด

นี่อคติ แล้วปกติท่านบอกว่าท่านจะมาค้างที่นี่ มาพักที่นี่ พอพูดเสร็จกับพี่เสร็จทุก
เที่ยงนั้นพี่กลับจากประชุมเขาก็กลับเลยเรื่องที่ว่าท่านไปทำเขาอย่างที่นู่นพี่
ไม่การันตีได้เพราะว่าพี่ไม่ได้อยู่ที่นู่นไงจะพูดไปมันไม่ใช่
ถ้าถ้าจะพูดยืนยันว่าไม่ใช่ไม่ทำแหละเพราะพี่ไม่ได้รู้ไงว่าอยู่ที่นู่น ไม่รู้จริงๆ

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปเจอเพื่อนสมัยเด็กของนายพุทธะค่ะ ครับ
ตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดที่บ้านไร่คอกตำบลลำทับอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่
ผู้ช่วยอุทัยมณีมัยอายุสามสิบเจ็ดนะคะ
อุทัยก็บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยนายพุทธะเพื่อนจะเรียกว่าบัง
เกเรมาก ไปต่อยไปเตะคนอื่นไปทั่ว ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วย ชอบขึ้นเขาไปหากล้วย
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนายพุทธะขึ้นเขาแล้วหายไปเลย หายไปเลยไม่มีใครตามหาตัวเจอ ครับ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าพ่อกับแม่ของนายพุทธะไปบน ไปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ด้วยหนังตะลุงน้องเดียวขอให้เจอตัวนายพุทธะ

ให้เจอ ผ่านไปปีหนึ่งก็คือปี
นายพุทธะโทรศัพท์กลับมาหาพ่อแม่ที่บ้าน
แล้วก็ ชุดขาวใส่ชุดขาวมาเลย
พ่อแม่บอกว่าโอ้โหแบบนี้จะต้องไปแก้บนหน่อย
แล้วนายพุทธะก็เหมือนกับว่าออกทุดงไปเลย
กลายเป็นอีกคนนึงเลยหลังจากที่ขึ้นเขาแล้วหายตัวไปครับ
พอกลับมาบ้านที่อำเภอลำทับเนี่ยค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แต่เป็นสีดำนะคะ ใช่ค่ะ แบบนี้นะฮะ
และทุกครั้งที่กลับมาบ้านก็จะมาเทศนาธรรม
แล้วก็มาสองสามชั่วโมงสี่ห้าชั่วโมงแล้วกลับไป

ได้ประมาณสองพรรษา
ประมาณประมาณ เพราะว่า

หายไปก็กลับมาประมาณปี

แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีก
ความคิดผมว่าจะไม่น่าเป็นความจริงนะครับ
ความจริงส่วนส่วนความคิดผมครับ
คือตั้งแต่ถูกเปิดเผยเรื่องราวต่างเนี่ยอย่างล่าสุดเมื่อวานที่มีนักข่าวไปถาม
ก็จะดูอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาหน่อยใช่ไหมฮะแต่ถ้าฟังที่พี่สาวของนายพุทธะบอก
บอกโอ้โหตอนที่น้องชายกลับมาอีกครั้งแล้วลักษณะเหมือนกับเป็นนักบวชกลับมา
มาท่งมาเทศเนี่ย พี่สาวบอกว่าเลื่อมใสศรัทธาเลยเนี่ยนะฮะ
เพราะอะไรถึงเลื่อมสายศรัทธาเนี่ยต้องย้อนไปฟัง
ถ้าทุกผู้ชมจำได้คุณกิติศักดิ์เคยคุยกับนายพุทธะครั้งแรก
ครั้งแรกตอนแบบตามมาจากบ้านครูต้อยแล้วก็ตามมาหาว่านายพุทธะอยู่ที่บุรีรำเนี่ย
การพูดการจาแบบนุ่มนิ่มของเขาเนี่ย
มันก็อาจจะทำให้คนเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็ศรัทธาได้
ใช่ไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวลองฟังนะตอนตอนที่ติได้สัมภาษณ์วันนั้นนะครับ
ตินะ นามสกุลเทพสุริยะจักรวาล ชื่อเดิมเลยรู้ว่ามาเปลี่ยน เปลี่ยนตอนไหน ไม่ไม่เปลี่ยนเอง เปลี่ยนตอนที่สึกตะเก เคยบวชก็จังหวัดที่ภาคใต้นี่แหละ อ๋อเคยเคยบวชที่ไหนครับ ภาคใต้กี่พรรษาครับ แล้วทำไมต้องใส่เนี่ยครับ คือใส่แต่แล้วก็

นี่ฮะเขาก็จะนิ่ม

มีข้อมูลว่าไปทุดงในป่า

แต่ก็มีข่าวถึงขั้นที่ว่านายพุทธะเนี่ยเขาประกาศเอาไว้
ว่าเตรียมจะตั้งศาสนาใหม่นะฮะศาสนาใหม่ที่ชื่อ
ศาสนาพุทธธรรมชาติ
นักข่าวของเราก็พยายามจะไปดูรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ
วันนี้เจอลูกศิษย์ไม่กี่คนนะครับ
ได้เจอนางสุธินนะอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่

สุธินเนี่ยบอกว่าปกติองค์ปู่เทพ
จะออกทุดงเป็นประจำครั้งหนึ่งก็เจ็ดวันหรือว่าสิบห้าวัน

ท่านท่านไปไหนอะครับไป

ว่าเดี๋ยวจะไปทุดงอะค่ะท่านได้บอก
ท่านพูดอยู่นะเมื่อคืนใช่ไหมเอก

หรือกังหน้าสีหน้ากังวลอะไรไหมคะ ไม่ไม่ท่า
เฉย แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะนะ

ถ้าจะถามว่าเรื่องคดีคงคดีความไปหลงไปหลอกใครอะไรยังไง
มันยังไม่มีปรากฏอะไรตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
นอกจากเรื่องอื่นที่จะเป็นเรื่องแวดล้อม

เอาเป็นว่าถ้าอย่างนายพุทธะเนี่ย
เขาจะตั้งศาสนาใหม่ศาสนาพุทธธรรมชาติ อืม
เราคุยกับลูกศิษย์คนหนึ่งนะเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเป็นผู้ชายนะฮะอายุยี่สิบหกเองนะครับ
เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้นะว่าจะตั้งแบบไหนอะไรยังไง
แต่ถ้าทำได้เขาก็จะนับถือศาสนานั้น ศาสนาพุทธธรรมชาติขององค์ปู่เทพ
อีกคนนึงบอกว่าเขาได้มาอยู่ที่นี่เนี่ยที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์
อยู่ที่นี่แล้วรู้สึกที่นี่ร่มรื่น
หากมีการตั้งรัฐธิใหม่ศาสนาใหม่แล้วสอนให้คนเป็นคนดี มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนี่
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ก็อย่างที่ท่านบอกไปนะเนาะเพราะว่าทุกศาสนานะครับก็สอนให้เป็นคนดีนะครับ
มันจะขึ้นมากี่ลัทธิหรือว่าจะขึ้นมากี่ศาสนาผมว่าตรงนี้ถ้ามันอยู่ในฐานมั่นของความดีผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายนะครับ
แต่เรื่องนั้นก็ไม่ได้ทำให้ผมคิดมากอะไรครับผมก็ยินดีครับ ผมก็ยังดีใจด้วยซ้ำครับ
ที่ที่หลวงปู่จะตั้งรัฐธิใหม่ขึ้นมานี่ใช่ไหมครับ?
เพราะว่า ท่านสอนแบบ แบบคนมีปัญญาน้อยก็เข้าใจได้ง่าย คนมีปัญญามากก็เข้าใจได้ง่ายครับ
นี่ในมุมของลูกศิษย์ที่เขาเลื่อมสายศรัทธากันนะครับ
แต่ท่านผู้ชมครับช่วงเช้าวันนี้มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรหรือว่าสปกจังหวัดบุรีรัมย์

วันนี้มาที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรำนะครับ
นายกอบตโคกมะม่วงในสุดขวัญนูบอกว่าพื้นที่สำนักงาน เป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์กับอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา
พื้นที่บริเวณนี้ไม่ค่อยจะมีคนเข้ามานะครับเพราะเป็นพื้นที่โขดหินทำการเกษตรไม่ค่อยดี
หลังจากนี้อบตจะไปสำรวจคู่กับสปกนะครับ ส่วนที่ว่านายพุทธะจะตั้งลัทธิศาสนาอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหารือกับผู้บริหารอบตก่อนว่ามันเข้าข่ายผิดไม่ผิดแบบไหนอย่างไร
ส่วนเรื่องพื้นที่เดี๋ยวสปกกับอบตจะมาดูนะครับว่าสำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงของนายพุทธะ เข้าข่ายพื้นที่เนี่ยมาลุกที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า
ช่วงบ่ายตำรวจก็มานะครับ ป่าไม้ก็มาสำนักงานพระพุทธศาสนาในพื้นที่ก็มา แล้วก็ท่านรองเจ้าคณะอำเภอประคำด้วยนะครับมาตรวจสอบด้วยนะครับ
พบว่าที่นี่มีการตั้งสำนักคล้ายกับเป็นลัทธิ จนทำให้มีคนหลงเชื่อนับถือมาขอเป็นลูกศิษย์จำนวนมาก
แต่มาตรวจพื้นที่เบื้องต้นเนี่ยที่แปลกตาก็คือรูปหล่อ
เป็นรูปนายพุทธะ ไม่ใช่รูปของพระพุทธเจ้า
หรือว่ารูปหล่อของพระสงฆ์เกจิอาจารย์ต่าง
ส่วนนายพุทธะจะตั้งศาสนาใหม่อะไรพวกนี้เนี่ย
ถ้าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมันก็คงห้ามกันไม่ได้
เพราะที่ผ่านมาในประเทศไทยก็เคยมีคนตั้งสำนักขึ้นมาอย่างหลากหลาย
มันก็อยู่ที่ว่าความยั่งยืนเนี่ยมันจะยั่งยืนแบบไหนยังไง
บางคนตั้งมาแป๊บเดียวก็ล้มเลิกกันไปก็มี
ถ้าไม่เป็นพระนี่ก็คือคณะสงฆ์ไม่มีอำนาจจัดการอะไร ไม่มีอำนาจสั่งการ เราชาวไทยเป็น
ครับเราต้องเชื่อถือของพุทธ ลัทธิใหม่ คำสอนคืออะไร เรายังไม่ทราบ
ก็ มีหลายลัทธิแล้วก็ จบไปแล้ว
นี่ฮะก็เขาไม่ได้เป็นพระ
สำนักพุทธก็บอกมันก็อยู่นอกเหนือขอบเขตอำนาจ
ไม่มีประชาชนไปแจ้งความร้องทุกข์เรื่องถูกหลอกลวงอะไรพวกนี้ด้วย
ส่วนนายสุรชัยแสงสิริผู้มนุยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อมจังหวัดบุรีรำนะครับวันนี้ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบว่า
สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงตรงนี้ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนหรือไม่
นะครับข้อมูลเบื้องต้นระบุว่า ไม่ได้อยู่ใน
พื้นที่ของสปกรนะครับ เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าถ้าไม่อยู่ในพื้นที่ของสปกรเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อะไร
ถ้าเป็นพื้นที่ป่าสงวนจริงแล้วไม่ได้ขออนุญาตใช้พื้นที่เนี่ยมาก่อมาสร้างมาตั้งสำนักแบบนี้
เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องตรวจสอบนะฮะ คือโฉนดไม่มีสปกไม่ใช่
มันก็ไม่ป่าไม้ก็ป่าสงวนนะมันจะต้องเป็นที่ใครสักที่หนึ่งสินะใช่ไหม ค่ะทีนี้ค่ะ
นายพุทธะวันนี้เนี่ยนะคะทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะตามหาตัวนะคะ ครับ
ไม่เจอนะคะไม่มีใครเจอตัวนายพุทธะ
ครอบครัวของนายพุทธะก็เลยบอกว่าเป็นห่วง

นี่ครอบครัวที่กระบี่นะคะคุณมนต์วันก็ไปคุยมา

ไม่รู้ว่านายพุทธะไปอยู่ไหน
ครอบครัวบอกว่าเหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้
ก็เลยเชื่อว่าลูกเนี่ยนะอาจจะหนีเข้าป่า

เพราะปกติลูกชายชอบอยู่ในถ้ำ

แล้วก็เสียใจบอกว่าเสียใจมากที่ถูกกล่าวหาถูกใส่ร้าย

นี่นะคะ ทีมข่าวก็ถามว่าอยากจะสื่อสารอะไรถึงนายพุทธะบ้างไหม
พ่อของนายพุทธะก็บอกว่าไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่นะ
ถ้าอยากจะไปอยู่ที่ไหนให้สบายใจก็ไป
จะไปอยู่ที่อื่นให้สบายใจก็ไป
อย่าอยู่ให้เขากล่าวหาพ่อบอก
พ่อบอกว่าลูกถูกใส่ร้ายป้ายสีมาตลอดค่ะ

ของนายพุทธะก็เลยบอกว่าอยากจะให้สังคมเห็นใจครอบ
ความผิดจริงเอาหลักฐานมาสิก็ดำเนินคดีกันสิอย่ามาใส่ร้าย
ไม่มีใครไปแจ้งความยังไม่ได้ใครไปร้องทุกข์ว่า
หลอกลวงอะไรพวกนี้แต่ว่าในมุมของสิ่งที่เห็นรับรู้เนี่ยสังคมเขาก็เป็นห่วงว่าการสอนแบบนี้เป็นเลื่อมใสแบบนี้เนี่ย มันถูกไม่ถูกอย่างไรเรื่องของพุทธศาสนานะฮะ ใช่ค่ะ นะคะ